ก็คือการประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ล่าสุดเสร็จสิ้นแล้วก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
เครื่องออกจากนิวยอร์กตามเวลาท้องถิ่นประมาณสักสี่ทุ่ม
แล้วมาถึงบ้านเราก็ประมาณช่วงเช้าที่ผ่านมา

นายกไหว้สวยเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ทุกครั้งที่ปรากฏตัวเนี่ยนะฮะบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเช้านี้
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เดินทางกลับมาจากการประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด

เดินทางกลับมาถึงไทยเสร็จแล้วก็ให้สัมภาษณ์สั้นครับ
บอกว่าภารกิจ สี่ วันเนี่ยต้องขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศ
ช่วยดำเนินภารกิจต่างให้เสร็จสิ้นด้วยดี
และร่วมประชุมพบปะผู้นำหลายประเทศ
ได้กล่าวสปีชหรือว่าสุนทรพจน์ห้าครั้ง
พบกับองค์กรต่างอีกสององค์กร
ได้พบเจอกับบริษัทใหญ่ระดับโลกหลายบริษัท
โดยทั่วไปบริษัทเหล่านี้สนใจจะมาลงทุน
หรือลงทุนตามรูปแบบต่างอยู่แล้ว
หน้าที่ของคุณเศรษฐาก็คือไปประกาศอีกครั้ง
ว่าประเทศไทยยินดีนะเราเปิดรับนะ
และพร้อมที่จะให้บริษัทต่างมาลงทุนในไทยเพิ่มมากขึ้น
ท่าทีของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างชาติเองเขาก็สนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ดังนั้นพอเราไปเปิดไปขายของพูดง่าย

ก็คาดการณ์ว่าตัวเลขลงทุนในไทยน่าจะพุ่งสูงถึง ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
นี่เงินดอลลาร์นะฮะคิดเป็นเงินบาทก็คูณ

นอกจากนี้คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยครับบอกว่า
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐ
ว่าจะตั้งคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายก รัฐมนตรี เป็นที่ปรึกษานะ พวกท่านก็แกะเทปดูแล้วผมไม่ได้บอกว่าจะตั้ง
หากมีเรื่องอะไรจะปรึกษาก็ปรึกษาได้
เหมือนกับปรึกษาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่หลายท่านเกษียณไปแล้ว
อดีตนายก รัฐมนตรี ผมเอง ก็เข้าไป กราบหลายคนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ อาจจะเกษียณไปแล้ว หรืออา
ทั้งคุณอนันต์ปัญญารชุน คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรี
ทั้งสิ้น เคยผ่านงานการเมืองกันมาทั้งสิ้นนะครับผมเองผมเป็นนายก
ผมก็ไปขอคำแนะนำเข้าไปกราบกรานขอความรู้
ตัวของคุณเศร ษฐาบอ กว่า เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกความรู้ความสามารถที่ดีผมก็ปรึกษาครับ

ดังนั้นใครที่มีความรู้ความสามารถดีก็พร้อมที่จะปรึกษาก็พูดแค่นั้นเอง
ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงแต่อย่างใด
เพราะว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะเกิดประเด็นโดยใช่เหตุ
นักข่าวถามต่ออีกฮะ คุณตีความคค่ะ
แต่ประเด็นนี้ก็ถูกตีความในวงกว้างมากเลยนะท่านนายก
คุณเศรษฐาก็เลยตอบด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ฉุนเฉียวนิด
และสังเกตคิ้วของคุณเศรษฐาให้ดีตอนที่ตอบคำถาม
หลังจากที่นักข่าวขยายประเด็นต่อลองดูว่าท่านตอบยังไงฮะ
พวกท่านก็แกะเทปดูแล้วผมไม่ได้บอกว่าจะตั้งใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ผมบอกว่าผมจะถ้าเกิดถ้าเกิดมีเรื่องอะไรถ้าเกิดจะปรึกษาก็ปรึกษาได้
เหมือนกับผมปรึกษาท่าน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
หลายๆท่านที่อาจจะเกษียณไปแล้วหรืออดีตนายกรัฐมนตรี
ผมเองผมก็ไปกราบคุณอนันต์มาแล้วผมเองผมก็กราบท่านนายกสมชายมาแล้ว
ผมเองผมเป็นนายรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับแล้วก็เพิ่งเข้าสู่วงการการเมือง
นะครับใครมี ความรู้ความสามารถที่ดีผมก็พร้อมปรึกษาครับ
ก็แค่นั้นผมก็พูดแค่นั้นใช่ไหมในบลูเบิร์กมันก็มันก็แปลแค่นั้นใช่ไหม
แต่อย่าไปตีความความไปไปกว้างกว่านั้นเลยนะครับ
ซึ่งประเด็นที่คุณเศรษฐาบอกเนี่ยนะฮะ
ก็เลยทำให้นักข่าวถามต่อแล้วก็ขยายความต่อว่า
และประเด็นที่ถูกตีความในวงกว้างล่ะ
เท่านั้นแหละฮะพอถามเมื่อกี้ท่านตอบไปแล้วนะ
อธิบายภาพรวมกว้างแล้วนะ ปรากฏว่าคุณเศรษฐาก็เลยตอบอีกครั้งแบบนี้ฮะ
นะครับ คุณตีความคุณอย่าตีความสิครับ คุณฟังที่ผมพูดสิครับนะครับ
เรื่องอื่นมีอะไรไหมฮะ ขอบคุณครับ
พอนักข่าวถาม ขยายผล เพิ่มฮะก็เลยตอบมามีอารมณ์นิดๆฮะ โอ้โฮ

ก็ คือคุณอย่าตีความ สิครับ ฟังที่ผมพูดสิครับนะครับ ตีความคุณอย่าตีความสิครับ คุณฟังที่ผมพูด
แต่ว่ายังมีนะครับลงท้ายครับหมดเลยนะ เรื่องอื่นมีอะไรอีกหรือไม่ครับ ค่ะ
แล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์กลับขึ้นรถเลยทันทีครับ
ท่านเป็นนายกเองมาทำงานตรงนี้เอง

เพราะว่าเจอคำถามหลาย ๆ อย่างเนี่ยถามแทนพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วกันในประเด็นการเมืองอื่นๆนะฮะ